เมื่อวานมติของคอรมอก็ออกมาแล้วนะครับ
ในการช่วยเหลือเยียวยาค่าคลองชีพเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟนะฮะ
คุณก็ต้องลองเช็คดูนะครับว่า
ค่าไฟฐานค่าไฟที่คุณใช้เดือนกุมภาพันธ์เท่าไหร่
แล้วมาเปรียบเทียบกับสักเดือนมีนาคมที่ผ่านมาบินออกมาเท่าไหร่นะครับ
เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการที่จะช่วยเหลือเรื่องค่าไฟนะ

คือถ้าเกิดว่าใช้ไม่ถึงแปดร้อยหน่วยเนี่ยก็จ่ายค่าไฟเท่าเดือนกุมภาพันธ์
ถ้าเกิดว่าเกินหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีลดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องค่าไฟที่มันลดเนี่ย
กลับกลายเป็นว่ามีคนมาโพสต์เรื่องค่าไฟแพง
คนที่โพสต์เนี่ยเป็นลูกสาวของคุณลุงที่ชนบุรี

เปรียบเทียบบินของเดือนมีนากับเดือนเมษา
โอ้โหเห็นราคาค่าไฟแล้วแทบช็อกนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าค่าไฟเดือนมีนาจ่าย สองพัน กว่าบาท
แต่ค่าไฟเมษาจ่าย แปดหมื่น กว่าบาทคุณผู้ชม
ถ้าบินค่าไฟมาที่บ้านคุณแล้วเป็นแบบนี้ล่ะ

ตอนนั้น ไม่รู้ว่าจะทำยังไงคือมันใช้ไฟอะไรเยอะขนาดนั้น เออครับ
แล้วที่นี่เนี่ยนะตอนที่ทีมข่าวของเราเข้าไปตรวจสอบ

ยังไม่ได้มีคนเข้าไปอยู่ทั้งหมดหรอกนะคะ

ที่ดูสิยังไม่มีสำนักงงยังไม่มีสำนักงานอะไรเลยคุณผู้ชม

นี่ไงไฟที่ใช้เนี่ยเขาเป็นไฟที่ขอใช้ชั่วคราว
เพื่อพ่วงให้คนงานได้ทำงานพวกตัดเหล็กเชื่อมเหล็ก
และที่สำคัญนะพอรัฐบาลออกพรกฉุกเฉินปั๊บ
คนงานไม่ได้มาทำงานสามอาทิตย์กว่า

ใช่แล้วทำไมค่าไฟมันถึงพุ่งขนาดนี้คุณผู้ชม

ซึ่งในโพสต์เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
ลูกสาวที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อมาราตีเนี่ยเขาโพสต์ข้อความบอกว่า
เดือนที่แล้วยอด สองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท

เดือนนี้เล่นตูเขาเขียนแบบนี้เลย แปดหมื่นสามพันห้าร้อยสาม อ่าฮะ

คิดกี่เท่าเนี่ยหยุดงานช่วยชาติ

นี่ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปสอบถามกับเจ้าของบิน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพเมื่อกี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหม
แล้วก็ยังไม่ได้มีคนเข้าอยู่ยังไม่ได้มีสำนักงานอะไร
ใช้ไฟพ่วงเพื่อใช้ในการก่อสร้างพวกออกเหล็กเชื่อมเหล็กเท่านั้นเอง
มันไม่น่าจะขึ้นไปถึง แปดหมื่น กว่าบาทไหม
ซึ่งเราก็ไปเจอกับคุณลุงคือลุงชัยมงคลนิรัตนไพรอายุ ห้าสิบสอง ปี
ที่เป็นเจ้าของบินโดนเรียกเก็บค่าไฟแปดหมื่นกว่าบาท
คุณลุงเล่าให้ฟังลุงได้บินค่าไฟตั้งแต่สิบเก้าเมษายน
ตอนได้มาหนูเอ้ยลุงตกใจเลยทำไมมันแพงขนาดนี้
ก็เลยสงสัยไงเพราะตอนที่ลุงไปดูเลขหน่วย
เลขหน่วยเขาเขียนไว้ว่าลุงใช้ไฟเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสี่ หน่วย
ทีนี้ลุงก็เลยแบบเอ๊ะปกติเราจ่ายตังค่าไฟไม่เกินไม่เกินสามพันบาท
เลยเอาบินค่าไฟไปถามกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพานทอง
เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบแล้วก็บอกว่า
คุณลุงครับจริงคือจะมีบริษัทซับคอนแทรค
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยนะเขามีหน้าที่ไปจดเลขมิเตอร์
แต่เจ้าหน้าที่ของบริษัททรัพย์เนี่ยเขาไปจดเลขมิเตอร์ผิด
คือตอนนั้นที่เขาไปจดเลขมิเตอร์ไปจดตอนเที่ยง
แดดมันร้อนแดดมันแรง แสงแดดมันก็เลยแยงตา โอ้โห
เจ้าหน้าที่ก็เลยมองหน่วยค่าไฟผิด

อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ หน่วย
แต่เจ้าหน้าที่เขาแบบแดดมันแรงก็เลยหยีตาไปด้วยจดไปด้วย
เลยเบิ้ลเลขสามไปให้กลายเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสี่ หน่วย

จากหลักพันก็เลยกลายเป็นหลักหมื่นหน่วยนะฮะ
ใช่เอาจริงนะอย่างเดือนที่แล้ว
เดือนมีนาคมของคุณลุงเนี่ยลุงเขาใช้ไฟไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด หน่วยครับ
มันก็ไม่แปลกถ้าเกิดว่าเดือนเมษาจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย กว่าหน่วย
แต่ไม่ใช่เพิ่มขึ้นมา หมื่นสามพัน กว่าหน่วยแบบนี้
ซึ่งทางบริษัทซับคอนแทรคของการไฟฟ้า
เขาก็เลยพาพนักงานคนนั้นที่จดมิเตอร์ผิดมาขอโทษคุณลุง
แล้วคุณลุงก็คือเขาบอกด้วยบอกว่ายังไงก็ตาม
จะต้องลงโทษพนักงานตามกฎของบริษัท
อาจจะลดเบี้ยขยันหักค่าแรงห้าร้อยบาทของเดือนนี้
ลุงเองไม่ได้ติดใจอะไรลุงก็รับคำขอโทษแหละ
แต่ก็บอกเจ้าหน้าที่ไปว่าคราวหน้าดูให้ดีก่อนนะ
เพราะถ้าเกิดเป็นตาศรีตาสาเกิดแบบเป็นคนที่ไม่รู้เรื่อง
เขาจะทำยังไง ลุงเองยังตกใจทั้งบ้านเลยนะคะใช่ครับ
เจ้าหน้าที่ซับคอนแท็กก็ต้องถูกลงโทษไปนะฮะ